ตัวไทยชอบมากเลยเพราะว่าอาหารทะเลมันสด

คำอมราจัดเป็นเซตสวยงามแบบนี้ เรียกว่า ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านนี่เป็นชุดแบบนี้คุณจะถือยกกลับทั้งนี้ไม่ได้ มันสวยดีเอาขอให้ดูซูมใกล้ๆอีกทีได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
แน่นอนนะเป็นเรียกว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับ
เป็นสูตรโบร่ำโบราณที่ตกทอดมาจากญาติของพี่ติ๋วอมรารักตสันตินะคะ
ก็คือเป็นร้านเมี่ยงคำอำมารานี่แหละ
คือเริ่มจากที่พี่ติ๋วใช้เวลาว่างทำทานกับเพื่อน
ญาติญาติทำแล้วแม่อร่อยไงคนมีฝีมือ
ก็เลยอะลองทำขายสไตล์โฮเมดดูทำเล็กน้อย
ไม่เน้นปริมาณเน้นคุณภาพทำไปทำมา
กลายเป็นว่าปากต่อปากคุณผู้ชม
มันอร่อยขายดิบขายดีเปิดเป็นร้านขึ้นมา
คนก็สั่งออเดอร์กันเข้ามามากมาย
บางครั้งเนี่ยเรียกว่าทำกันแทบไม่ทัน

และอย่างแต่ละอย่างนะเขาคัดสรรมาเป็นอย่างดี

ที่เห็นนี่ก็มีนี่อย่างแรกเลยนะครับ

มันดูสดมากเลยนี่ไม่ได้ใส่สีอะไร

เขาบอกว่ากุ้งแห้งเนี่ยเขาจะทำการตัดเปลือกออก
เพื่อที่จะไม่ให้มันติดคอคุณ
คุณเคยทานกุ้งแห้งแล้วแบบหลักคายคอไหม?

ใช่ค่ะอันนี้คือตัดเปลือกที่มันแข็งออกแล้ว

ยังติดฟันอยู่

แต่ว่ามันก็จะแบบเคี้ยวได้ง่ายแล้วก็มีประโยชน์

ต่อไปก็คือถั่วลิสงคั่วนะคะ
ถั่วลิสงคั่วเขาจะคั่วเองสดใหม่
แล้วก็ทำแบบไม่เยอะไม่ได้เก็บไว้นาน

ก็คือมะนาวนี่แหละค่ะมะนาวพริกขี้หนูต่าง

ที่นี่เขาก็คือจะใช้แบบมะนาวสดเลย
ขี้หนูสดที่สำคัญคือต้องผ่านการล้างอย่างดี

น้ำยาล้างผักเลยสะอาดปลอดภัยแน่น

ชิมดูนะคะพริกอันนี้คือเผ็ดจริง
เดี๋ยว ค่ะอันนี้เพิ่มรสชาติ

ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น

ต่อไปก็จะเป็นพวกขิงหอมแดงอะไร

คัญคือไฮไลท์ของเขาร้านนี้คุณผู้ชม
อยู่ที่ใบมีอะไรบ้างคะ?

แต่ว่าร้านนี้เขามีใบอีกหนึ่งอย่าง

ทองหลางไม่ต้องชูขึ้นมาได้ไหม
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนะคะจะเห็นไหม ใบทองหลางรสชาติมันจะไม่เหมือนกันกับชะพลูเนอะ

คือใบทองหลางเนี่ยมันจะหายากมาก

ใหม่แบบเราอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยเคยเห็น

แต่ว่าใบทองหลางมันจะมีรสชาติที่
นุ่มกว่าส่วนใบชะพรู
มันจะมีรสชาติที่ออกเผ็ดนิดนึง
เอามาลองชิมกันดูว่ารสชาติเป็นไงนะ

ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคุณ ใส่ทุกอย่างใส่ทุกอย่าง คือยังไงจะให้ทำให้ทานอย่างเงี้ย
คุณลองใส่ให้ครบก่อนว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย
มะนาวพริกหมุน

ลองอธิบายดูซิว่าสองใบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
และเนี่ยนะคุณผู้ชมมะพร้าวคั่วของเขาก็จะเป็นมะพร้าวแบบ
มะพร้าวคั่วเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย

มาดูกันที่น้ำจิ้มบ้างอันนั้นคือนางเอกเหมือนกันนะ
นี่คือตัวแบบไฮไลท์เลยนะคะ
น้ำจิ้มเขาจะใช้น้ำตาลที่มาจากบ้านแพ้วโดยตรง

ใช่น้ำตาลจากบ้านแพ้วสมุทรสงคราม
แล้วก็กะปิส่งตรงมาจากชุมพรเลยนะคะ

และที่สำคัญค่ะในน้ำเนี่ยเขาจะมีขิงแล้วก็หอมแดงบดละเอียดใส่ลงไปด้วยคุณผู้ชม
ที่สำคัญคือเคี่ยวด้วยไฟอ่อนอีกสองชั่วโมง

นี้เองเราก็จะได้น้ำจิ้มเมี่ยงคำสูตรเด็ดพิเศษของร้านนี้แล้วนะคะ

ต้องจับให้ชัดเลยนะครับคุณแม่จะกินแล้วนะฮะ
คุณแม่นิวนาวใส่ไปแล้วหนึ่งคำ

สมุนไพรแต่ละอย่างมันค่อยออกมาคุณผู้ชม

ทุกอย่างมันกลมกล่อมลงตัวเปรี้ยวหวานเข็บเผ็ดเค็มเผ็ด
ใบชะพลูเป็นยังไงคะ ดีมาก อะแล้วลองยิ้มให้คุณผู้ชมดูหน่อย ยิ้มเกษตร ไม่ได้พาไปพืชสวนโลกคุณ ลองยิ้มให้คุณ เดี๋ยวดิ เอาเป็นไงเป็นไง หอมมันนะ หอมมันอะ ส่วนอันนี้เป็นใบทองหลาง ใบทองหลาง

หลาง ห่อแล้วนะคะใบตองจะกินใบทองหลางแล้วนะคะหนึ่งสองสาม งับ เป็นคำที่ใหญ่มาก อืม เป็นไงเป็นไงเป็นไง หน้ามัน

ทำให้คุณทาน เอาเป็นยังไงเป็นยังไง ถึงมะนาวแล้ว เอาใบทองหลางเป็นยังไง
เลือกทานกันดูได้ถ้าใครที่ซื้อไป อันนี้ของผมแล้วใช่ไหม ขอบคุณคุณแม่มากเลย จิตเมตตา ใช่เดี๋ยวฉันห่อให้คุณ เดี๋ยวให้คุณชนะทาน

แล้วที่สำคัญการทานเมี่ยงคำแบบนี้

คุณชนะก็สายเต่งตึง

ริ้งขึ้นมาเลยนะ โอ้

ร้านนี้เขายังมีขนมหวานอีก

ข้างนี้ก็คือครองแคลงน้ำกะทิ
ส่วนฝั่งนี้คือบัวลอยผือ
อกเจ้าเพื่อนยากทำไมจาก

ทานทั้งสองอย่างเลยค่ะคุณค่ะ

อะไรเม็ดแปะก๊วย อะไรฮะ

คือใส่เพิ่มเข้าไปด้วย ใช่ค่ะปกติแล้ว

นี่มีแต่ของแท้มีแต่แป้งนะ

ที่สำคัญนี่นะคือเขาบอกว่าหอมงามากจริงป่ะ
หอมจริงคุณชนะ เหรอ คุณชนะ
ไม่เชื่อสิจะลองแล้วใช่ไหม

ลับคุณผู้ชมค่ะก็คือต้องเลือกเผือกแก่หน่อย
เพราะว่าเนื้อมันจะแน่นแล้วมันก็จะร่วน
รสชาติมันก็จะได้มากกว่า
เค็มนิดไม่หวานมาก คุณ
ชอบทำเหมือนตอนอยู่ข้างนอกเนี่ยก็กินแย่งกันกินอย่างนี้
สั่งอะไรมาก็ต้องมาแย่งชิมกินตลอด

เป็นเผือกแก่นะคะใช้แล้วก็จะได้รสชาติที่ดีกว่า

แล้วก็แบบเนื้อสัมผัสดี
บอกว่าบัวลอยอันนี้ส่วนผสมของเผือกเยอะมากค่ะ
เขาจะไม่ค่อยเป็นแป้งปกติเรากินบัวลอยมันจะเป็นแป้งหน่อย
อันนี้ได้รสสัมผัสของเผือกเหมือนเรากินแบบเผือกกับน้ำกะทิ
บอกว่าใช้เผือกแก่ใช่ไหมเป็นเผือกแก่
แต่ว่าไม่แข็งมันนิ่มพอดี เผือกแก่มันจะมีกลิ่นนิดนึงหอม
ถือว่าเป็นสูตรโบราณที่เรียกว่าประสบความสำเร็จติดอกติดใจ
ถ้าอยากซื้อคุณผู้ชมเราจะบอกเลยโทรสั่งก็ได้จัดส่งให้เลยนะคะ
อะไรคะเมี่ยงคำอำมาราเดลิเวอรี่
ขึ้นเบอร์ให้แล้ว ศูนย์ แปด เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด สาม เก้า นะจ๊ะ
ห่อใหญ่หีบห่อชุดหนึ่งแปดสิบห้าบาท
ส่วนขนมหวานทั้งสองแบบก็ชุดละยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
หรือใครอยากไปเที่ยวคุณสองคนก็แหม
ไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์คุณผู้ชมเขาเปิดขายอยู่ที่ตลาดน้ำวัดพระองค์นั่นเอง

ก็ไปหาช็อปกันได้ซื้อกันได้เอาแบบจัดส่งเป็นของฝากเป็นอะไร
คุณผู้ชมคิดดูแล้วกันคือคือปกติเนี่ยเวลาที่เราคุยกันอะไรกันก็ไม่กี่นาที
หรือเปล่าก็คิดเอาเองแล้วกันนะ
เดี๋ยวช่วงหน้าพาไปเที่ยวคุณผู้ชม ไปเที่ยวที่ไหนกัน
ไปดูกันก่อนมีของดีของเด็ดที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลย